ที่เกิดจากความเครียดแล้วก็ตัดสินใจคิดสั้นเหมือนกันนะคะ ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยเชียงใหม่ใช้เวลาถึงนานราว ห้า ชั่วโมง ไปงมร่างหญิงวัย สี่สิบสอง ปีเป็นแม่ค้าขายอาหารภายในโรงเรียน
เธอกระโดดลงแม่น้ำปิงเสียชีวิตนะคะ ซึ่งสามีบอกว่าภรรยาเนี่ยน่าจะเครียดเรื่องของการที่เป็นโรคประจำตัวอยู่แล้ว แล้วก็เลยตัดสินใจคิดสั้น เธอหายออกไปจากบ้านตั้งแต่ช่วงเย็นค่ะ
วันนี้ทางตำรวจสภเมืองเชียงใหม่ก็ประสานนักประดาน้ำจากสำนักงานปภเทศบาลนครเชียงใหม่เพื่อค้นหาผู้สูญหายนะคะหลังจากรับแจ้งเหตุว่ามีหญิงกระโดดน้ำบริเวณสะพานนครพิงค์ตำบลช้างม้อยซึ่งก็ได้ทำการค้นหารวมกว่าห้าชั่วโมงก็พบร่างผู้สูญหายท่ามกลางประชาชนที่มามุงดูให้ความสนใจกันจำนวนมากนะคะจาก
นั้นก็นำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาบนฝั่ง ทราบชื่อคือนางประภาพรธรรมแสนอายุ สี่สิบสอง ปี ชาวอำเภอหางดง ประกอบอาชีพเปิดร้านขายอาหารในโรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะ จากการชันสูตรเบื้องต้นจากแพทย์นิติเวชไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย บรรยากาศในบริเวณจุดเกิดเหตุก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า มีครอบครัวของผู้เสียชีวิตช่วยกันออกตามหามาตั้งแต่ช่วงเย็นหลังจากที่ติดต่อผู้ตายไม่ได้ รวมถึงลูกของผู้ตายสอง
ที่เห็นศพแม่ก็ถึงกับร้องไห้นะคะ จากการสอบถามนายมอนแสงลุงต้ออายุ ยี่สิบหก ปี เป็นคนที่เห็นเหตุการณ์คนนี้ค่ะ เขาพยายามจะเข้าไปช่วยเหลือ บอกว่าระหว่างที่เขากำลังขี่รถจักรยานยนต์อยู่บริเวณสะพานนครพิงค์ขาออกเมือง เขาสังเกตเห็นหญิงคนหนึ่งกำลังเกาะอยู่บนราวสะพาน ก็เหลียวหลังกลับมาดูแล้วก็เห็นว่าเธอกระโดดน้ำลงไปแล้ว จากนั้นเขาก็จอดรถวิ่งข้ามมาที่สะพานอีกฝั่ง ยังเห็นหญิง
ภรรยาเนี่ยป่วยมีโรคประจำตัวแล้วก็เป็นโรคซึมเศร้าด้วย
ก่อนเกิดเหตุช่วงเย็นเห็นภรรยาหายไปก็คิดว่าไปจ่ายตลาด
แต่ช่วงค่ำได้ข่าวมีคนกระโดดน้ำบนสะพาน
ก็พาลูกออกตามหาแต่ก็ไม่พบ
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยและนักประดาน้ำงมร่างขึ้นมา
และพบว่าเป็นภรรยาของตัวเองค่ะ
สาเหตุก็คาดว่าภรรยาน่าจะเครียดเรื่องอาการป่วย
ก็เลยตัดสินใจฆ่าตัวตายจบชีวิตนะคะ